เดินทางไปชมเมนลอยรูปนกหัสดีลิงเทินบุษบก
ที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอามรามหลวง

สถานที่พระราชทานเพลิงศพพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ
ส่วนการประดับรอบเมนลอยยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ
ได้เริ่มทางกำแพงแก้วประดับด้วยดอกไม้จันทร์
แล้วก็มีจิตอาสารรวมไปถึงประชาชนที่ไปชมเมนลอย
เวียนเข้าไปช่วยกันทำจำนวนมากครับ
โดยในส่วนนี้จะเปิดอย่างเป็นทางการ
แล้วก็จะให้ประชาชนร่วมเข้าไปวางดอกไม้จันทร์ ยี่สิบสอง มกราคมเป็นต้นไปครับ
ส่วนที่อาคารปฏิบัติธรรมศรีปริยัติวิสุทธิ์วัดด่านในอำเภอด่าน
จังหวัดนครราชศรีมาพระครูศรีปริยัติวิสุทธิ
รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชศรีมา
ไปร่วมการประกอบพิธีปรงผมนาคห้าสิบห้านาค
เพื่ออุปสมบทหมู่นะครับ
แล้วก็น้อมอุทิศส่วนกุศลถวายแด่หลวงพระคูณเช่นเดียวกัน
โดยมีผู้เข้าร่วมพิธีกว่าห้ามร้อยคน
โดยการจัดพิธีอุปสมบทหมู่ในครั้งนี้ก็เป็นการอุปสมบทร่วมกันกับที่จังหวัดขอนแก่นอีกห้าสิบรูป
ก็รวมเป็นหนึ่งร้อยห้ารูปนะครับ
ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
คณะอาญาสี่จากจังหวัดขอนแก่นเดินทางมาเชิญนางศรีดาปราบนกหัสดีลิงนะคะ
ตามแบบประเพณีโบราณเพื่อส่งวิญญาณหลวงพ่อคูณไปสู่สวงสวรรค์
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะคะ
แล้วก็ตามกันมาจนพบว่าอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี
สำหรับพิธีฆ่านกหัสดีลิงนี้นะคะ
จะมีการตั้งขบวนบริเวณด้านศีรษะของนกหัสดีลิงห้าขบวน
ส่วนการจะขึ้นไปฆ่านกก็จะมีนางศรีดาและเพชรฆาตเท่านั้น
โดยนางศรีดาจะไปรำหลอกล่อนกและเป็นผู้ใช้ลูกศรยิงนก
หลังจากนั้นทางฝ่ายเพชรฆาตก็จะเป็นผู้ใช้หอกแทงนกจนมีเลือดไหลออกมา
นกจะร้องเสียงดังแล้วก็ค่อยเสียชีวิตนะคะ
ส่วนด้านก้นของนกนั้นจะมีขี้นกไหลออกมา
ซึ่งขี้นกนี่นะคะก็จะเป็นผลไม้ต่างๆค่ะเช่นส้มนะคะ
ผลไม้สิริมงคลเพื่อที่จะให้ประชาชนที่ไปร่วมงานนั้น
เก็บไปรับประทานเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง
เมื่อฆ่านกแน่นิ่งแล้วค่ะขบวนของนางศรีดาจะเดินทางกลับจังหวัดอุบลราชธานี
เมื่อถึงบ้านแล้วหลังจากนั้นสามวันจะมีพิธีกินนกกินขี้นกค่ะ
โดยจะมีการจัดเลี้ยงฉลองชัยชนะในการฆ่านกให้กับทีมงานด้วย
เสร็จแล้วทุกคนก็จะแยกย้ายกันไปปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองตามปกติ
โดยพิธีนี้นะคะจะเป็นการรักษาเอาไว้ตามขนบธรรมเนียมโบราณอย่างเคร่งครัด
ส่วนการแต่งกายเครื่องแต่งกายต่างเมื่อเสร็จพิธีแล้ว
สำหรับบรรยากาศงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ซึ่งเราก็ส่งทีมข่าวเข้าไปทั้งที่โคราชแล้วก็จังหวัดนครราชศรีมา
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพระคูณกัน

เพราะเชื่อแน่ว่าหลายคนยังไม่เคยเห็นพิธีสำคัญ
ที่สืบทอดกันมาแต่ตั้งแต่ประเพณีแบบนี้เนี่ยนะคะ